ส่วนสภาพอากาศร้อนปนฝนค่ะคุณผู้ชม

วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของช่วงหยุดยาว

สภาพอากาศร้อนแบบนี้นะคะมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายหลายอย่าง
อย่างแรกก็คือเรื่องของโรคลมแดดนั่นเองนะคะ
เพราะอะไรคะคุณผู้ชมอากาศร้อนในบ้านเราตอนนี้เนี่ยทะลุเกือบจะสี่สิบองศานะคะ
พอหลายคนจะต้องเดินทางหรือออกไปข้างนอกนี้นะคะ
ก็อาจจะเสี่ยงทำให้เกิดสุขภาพไม่ดีได้นะคะ
โดยเฉพาะโรครมแดดหรือว่าฮิสโตรกนั่นเองค่ะ
เกิดจากการที่ร่างกายรับความร้อนมากเกินไป
แล้วก็ไม่สามารถขับความร้อนออกมาได้
จนทำลายระบบการทำงานของร่างกายบางคนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
ผู้ที่อยู่กลุ่มเสี่ยงก็คือคนที่ทำงานกลางแดด
หรือคนออกกำลังกายมากเกินไป
รวมถึงนักกีฬาสมัครเล่นเด็กผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว
ส่วนอาการของโรคนะคะก็คือมีไข้สูงตัวร้อนอ่อนเพลีย
หน้ามืดมีคลื่นไส้ด้วยค่ะรวมถึงซึมชักและหมดสตินะคะ
สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนั้นนะคะก็คือนำผู้ป่วยเข้าสู่ที่ร่มก่อน
จากนั้นก็พานอนลงค่ะนอนราบกับพื้นถอดเสื้อออกนะคะ
เพื่อให้อากาศระบายจากนั้นก็นำผ้าชุบน้ำเย็น
หรือว่าชุบน้ำแข็งมาประคบตามคอรักแร้ขาหนีบข้อพับนะคะ
หรือว่าจุดอับนั่นเองค่ะจากนั้นก็นำพัดลมมาเป่าระบายความร้อน
สำหรับวิธีการป้องกันนะคะก็คือดื่มน้ำบ่อยหกถึงแปดแก้วค่ะ
ใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
เป็นเวลานานนานนะคะแล้วก็งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครีมกันแดดก่อนทำกิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็อย่าลืมนะคะดูแลกลุ่มเสี่ยง
ก็คือผู้สูงอายุและเด็กด้วยความใกล้ชิดกันด้วยนะคะ
และนอกจากเรื่องของโรคฮิสโตรกนี้แล้วนะคะก็คือเรื่องของฝนฟ้า
นี่แหละที่จะตกลงมาในช่วงสุดสัปดาห์นี้โดยเฉพาะภาคอีสานที่จะเจอฝนกันเยอะค่ะ
คุณผู้ชมแน่นอนค่ะสภาพอากาศร้อนแบบนี้สิ่งที่เราต้องใส่ใจดูแลก็คือ
สุขภาพรวมถึงเรื่องของการเช็คสภาพอากาศแล้วก็การเดินทางของเราให้ปลอดภัยนะคะ
ชาร์จพลังให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้มาทำงานกันใหม่นะคะ